การเลือกตั้งสสของไทยที่กำลังจะมาถึงเป็นการเลือกตั้งภายใต้กฎกติกาใหม่นะครับ
ที่เรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสมทำให้มีนักการเมืองรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เข้าสู่การเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับนักการเมืองรุ่นใหม่ของพรรคภูมิใจไทยที่ชื่อว่าแบงค์จิตรพล ทิพโภคาสกุล ติดตามจากรายงานครับ
หากไม่นับรวมกระแสดูดสสหน้าเก่าพรรคภูมิใจไทยถือเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่มีการเปิดตัวนักการเมืองรุ่นใหม่
ได้อย่างคึกคักไม่แพ้พรรคการเมืองอื่น ทั้งสองพี่น้องภราดรและกรวีปริศนานันทกุล และสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ รวมถึงแบงค์จิตรพลทิพโภคาสกุล ที่เพิ่งเปิดตัวลงเล่นการเมืองเป็นครั้งแรก
แต่ถึงแม้หน้าฉากการเมืองจะถือเป็นคนหน้าใหม่ แต่จิตรพลบอกว่าตัวเขามีความสนใจและคุ้นเคยกับการเมืองไทยตั้งแต่เด็ก
ก็เคยลงพื้นที่กับอดีตสสหาเสียงมาตั้งแต่ยังเล็ก
ส่วนเหตุผลที่เลือกที่จะเปิดตัวกับภูมิใจไทยนั้น เพราะมั่นใจว่าพรรคนี้จะเป็นหนึ่งในพรรคที่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนั่นเองค่ะ
เราอยู่แล้วอบอุ่น แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่า เราคิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสเป็นรัฐบาลค่อนข้างสูงในการเลือกตั้งรอบนี้ นะครับ
สูตรจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสพอมีโอกาสเสร็จเราก็คิดว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนในเขตของเราได้มากที่สุด
เนี่ยเราคิดว่าพรรคภูมิใจไทยน่าจะดึงโอกาสนี้มาให้กับประชาชนในพื้นที่ผม
แม้ว่าสถานการณ์แบบนี้นักการเมืองรุ่นเก่ามองว่าเป็นเส้นทางที่มีแต่อุปสรรค แต่สำหรับคนรุ่นใหม่จิรพลเชื่อถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แจ้งเกิด
ซึ่งการต่อสู้ทางการเมืองหลังจากนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีแค่พรรคการเมืองที่สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนทหารเท่านั้น
ผมคิดว่าถ้าประชาชนคนไทยเลือกพรรคภูมิใจไทยหมดเลยก็ไม่ต้องเลือกทหารแล้วเลือกประชาธิปไตย
แต่ถามว่าคนที่ บอกว่า ตัวเองเป็นพรรคที่เป็นประชาธิปไตยคือข้างไหน
เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยทุกพรรคเป็นประชาธิปไตยครับ
ในวันนี้เพราะเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย นะครับ
เราต้องอยู่ในกฎิกาที่มันถูกสร้างขึ้นมา
การที่จะไปเลือกข้างมันก็จะย้อนกลับไปเหมือนวันเก่าๆ
ที่ปัญหาไม่ถูกแก้ไข
วันนี้พรรคภูมิใจไทยยึดถือแนวทางคือเราต้องการแก้ไขปัญหาเรื่อง ปากท้องเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องปัญหาต่างๆที่อยู่ในประเทศให้กับพี่น้องประชาชน
เราไม่ได้บอกว่าเราต้องเลือกข้างไหน
ส่วนความฝันในอนาคตอันใกล้เขาก็หวังที่จะเห็นตัวเองเป็นสสกรุงเทพมหานครในเขตพื้นที่บ้านเกิด
ผลักดันนโยบายเพิ่มงานเพิ่มอาชีพให้คนในพื้นที่
แต่ฝันนี้จะถึงฝั่งหรือไม่หลังเลือกตั้งเท่านั้นถึงจะมีคำตอบ